คือวันนี้เนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของผู้ป่วย

แต่ยังไม่พอเนี่ยโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ
วันนี้มีภาพภาพหนึ่งเขาโพสต์เขาแชร์กันในสังคมออนไลน์นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ช่วงนี้ลมฝนแรงใช่ไหม ที่สระบุรีวันนี้ลมมาแรงมาก ค่ะ
แล้วฉากเฉิกพวก ม่านกั้นฉากกั้นเนี่ยมันปลิวไปหมด
ทำให้เห็นผู้ป่วยเยอะแยะไปหมดอยู่นอกตัวตึกของโรงพยาบาลสระบุรี
ใช่ค่ะ คนก็ตกใจบอกโอ้โห ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าของเราเนี่ย
มันล้นโรงพยาบาลแบบนี้เลยเหรอท่านผู้ชมครับ
บอกผู้ป่วยนอนอยู่แบบ คือนอนจนแบบเตียงมันล้นออกมาจากตัวตึกของโรงพยาบาลสระบุรีอะ
บอกว่าวันนี้ลมพัดแรงกว่าทุกวันฉากกั้นผู้ป่วยเนี่ย
มันทิ้งตัวล้มลงหลังโดนลมพัดทำให้เราเห็นว่าโอ้โห
ผู้ป่วยเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันเลวร้ายขนาดนี้เลยหรือนี่
เราก็ต้องถามเรื่องนี้ไปนะครับเพื่อจะได้ ให้มันเข้าใจตรงกันว่า
ตกลงแล้วมันเกิดยังไงกันขึ้นสถานการณ์เป็นยังไง
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรีนะครับนายแพทย์ธำรงศักดิ์คงมั่น
ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับภาพที่เห็นเนี่ยนี่คือผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยสงสัยนะฮะ
ยังไม่ได้ติดโควิดสิบเก้านะครับเป็นผู้ป่วยที่สงสัยนะฮะ
กำลังรอการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันผลอย่างชัดเจนว่าติดหรือเปล่า แล้วก็มานอนรออยู่เนี่ย
เป็นเตียงของโรงพยาบาลที่ต้องอยู่นอกตัวโรงพยาบาลเนื่องจากด้านในเนี่ย
ยังไม่มีเตียงเกี่ยวกับการจุดที่เป็นจุดพักคอยอะนะฮะ
ไปก็เหมือนกับจุดพักคอยหรือจะเป็นโรงพยาบาลสนามอยู่นอกตัวตึกก็ว่าได้
และถ้าผลออกมาว่าเขาติดโควิด สิบเก้า จริงเนี่ย ก็จะนำเข้าสู่ระบบการรักษาแบบมีมาตรฐานนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยนี่เป็นลักษณะแบบชั่วคราวในอนาคตโรงพยาบาลวางแผนว่า
จะทำที่กั้นทำเต็นท์ให้เป็นที่พักคอยแบบมีมาตรฐานเหมือนกับที่อื่น
แต่ตอนนี้ผู้ป่วยล้นห้องฉุกเฉินจริงนะฮะ
ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยที่มาอยู่ตรงนี้ก็เนื่องจากต้องการให้อยู่ใกล้มือแพทย์ด้วย
เพราะหลายคนก็มีอาการเหนื่อยหอบนะครับก็คัดกรองกันแล้ว
แต่ยังเป็นลักษณะเสี่ยงสูงก็จะไปปะปนกับที่อื่นก็ไม่ได้อีก ค่ะ
ถ้าชัดเจนว่าติดโควิดอ้าวเอาเข้าตึก อืม
แต่ตอนนี้ก็เอ๊ะยังไม่รู้ติดไม่ติดจะไปอยู่ตรงจุดอื่นที่เป็นผู้ป่วยทั่วไป
ก็เดี๋ยวไปปะปนกันอีก ก็เลยให้มาอยู่นอกตัวอาคาร ค่ะ
ใกล้ห้องฉุกเฉินแต่ทีนี้วันนี้ลมพัดแรง ค่ะ
ฉากก้งฉากกั้นที่มีอยู่มันปลิวหมด โอ้โหแล้วคนได้เห็นภาพนี้ก็เป็นห่วงไงคะ
แล้วก็แอบตั้งคำถามเกี่ยวกับการบริหารจัดการของทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยได้คุยกับแพทย์หญิงมานิตาทศเพชร
แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลสระบุรีนะคะ
คุณหมอเปิดใจกับทีมข่าวว่าคือทุกคนทำงานดูแลคนไข้อย่างเต็มที่จริงจริงครับ
รับว่าเตียงมันเต็มจริงเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอด้วยนะคะ
คนไข้ที่อยู่ในภาพคุณหมอก็ย้ำว่าเป็นกลุ่มคนไข้สีเหลือง
พอเกิดฝนตกลมแรงก็เลยปรับแผนย้ายคนไข้ ครับ
แต่สถานที่ก็ไม่เอื้ออำนวยอยู่ดี อืม
คุยไปคุยมาคุณผู้ชมเชื่อไหมคุณหมอคุยกับนักข่าวแล้วปล่อยโฮร้องไห้เลยนะคะ
ร้องไห้เลยนะคะ คงจะด้วยความเหนื่อยล้าจริงคุณหมอร้องไห้เลยแล้วบอกว่า
คือเหนื่อยอะนอกจากหมอที่เหนื่อยแล้วนะคะยังมีเจ้าหน้าที่มีพยาบาลเวรเปรย์คนขับรถ
เหนื่อยกันทุกคนจริงคุณผู้ชมฟังเสียงคุณหมอดูค่ะ
ตอนนี้ที่ที่รู้สึกนะคะ คือจริงๆหมอเหนื่อยหมอเหนื่อยมากอยู่แล้ว แต่ว่าคนที่เหนื่อยกว่าหมอมีเยอะมาก คือแบบ เออ เออคือแบบก็จะมีคุณพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะขอโทษที ไม่เป็นไรครับคุณหมอ
พูดได้ครับ เออคือคือ
จะมีคุณพยาบาลคุณเอ่อเป็น
ก็คือเจ้าหน้าที่ ช่วยแบบเกี่ยวกับ เหตุวิกฤตเหตุฉุกเฉิน
แล้วก็จะมีพี่คนขับรถมีเวรเปรย์มีแม่บ้าน
ก็คือคนเหล่านี้คือเขาเหนื่อยมาก